ในช่วงนี้ยังคงมีพายุฤดูร้อนพัดถล่มหลายพื้นที่นะครับ
อย่างล่าสุดเมื่อวานนี้ที่เพชรบูรณ์พายุพัดถล่มเข้าไปที่โรงพยาบาล
คุณผู้ชมครับโชคดีเหลือเกินที่เขาเนี่ยอบพยพผู้ป่วยออกไปได้ทัน
อบพยพแป๊บเดียวพายุพัดจนฝ้าเพดานอะ
ถล่มใส่เตียงผู้ป่วย นะฮะไปดูภาพเหตุการณ์เลยครับ โอ้โห

นี่อันนี้มีคนเขาถ่ายคลิปนี้มาจากหน้าโรงพยาบาลจะเห็นว่าลมแรงมาก

พายุฝนลมเห็นไหมต้นมงต้น

อันนี้คือที่บริเวณโรงพยาบาลวิเชียนบุรีครับ

พังทับเตียงแบบนี้เลย นี่ถ้ามีคนไข้นอนอยู่อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย
โดนเต็มเต็มเลยครับโอ้โหอันนี้มันผนังกันโซนผู้ป่วยล้ม
มันเป็นกระจกด้วยนะมันก็แตกกระจัดกระจายฝ้าเพดานก็พังลงมาทับเตียงอีก
ข้าวของเครื่องใช้พังไปหมดเนี่ยพัดลมพัดลมโชคดีเขาเอาผู้ป่วยออกไปหมดแล้วนะครับนะ
จริงๆแล้วในห้องนี้นะมีผู้ป่วยรักษานอนอยู่หกเตียงนะตอนที่พายุเริ่มมาก็พยายามที่จะเคลื่อนย้ายออกไปในที่ที่ปลอดภัย
ก็ทำให้ทุกคนนั้นรอดแต่ก็มีผู้ป่วยโดนเศษกระจกบาดขาไปสองก็บาดเจ็บเพิ่มเติมไปสองนะครับ
เจ้าหน้าที่เองก็ถูกกระจกบาดที่ข้อมือหนึ่งรายเหมือนกัน
นางสมคิดเป็นผู้ป่วยที่นอนรักษาตัวอยู่นะฮะในห้องแยกโรคชั้นสองบอกว่า
พายุมาได้ยินเสียงแล้วคนร้องคนตะโกนกรี๊ดกันเสียงดังเลยนะ
อยู่นอกห้องเธอก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสักพักหนึ่งฝ้าเพดานของห้องคุณผู้ชมมันพังลงมาอยู่ข้างเตียง
หล่นมาจะทับตัวอยู่แล้วครับนะฮะแล้วก็มีฝ้าที่มันห้อยเนี่ยหมุนไปหมุนมาด้วยความที่มันมีลมนะฮะ
อยู่บนหัวเธอเธอก็ กลัวเหมือนกันนะ ญาติญาติก็เห็นแบบนี้ก็เลยพาขยับเตียงออกมานะฮะ
ยอมรับว่าตกใจมากแต่ว่าตัวเธอเองก็ขยับไม่ได้ก็เลยให้ญาติช่วยนะฮะฟังเสียงผู้ป่วยหน่อยนะครับ
ก็หล่นเนาะไอ้ที่ยังค้างอยู่ก็เตรียมจะหล่นแล้วป้าทำ
อ๋อช่วยกันขยับออกมาใช่ไหมครับ

ไม่ทันได้นึกถึงอะไร จ้ะ ก็ยังรู้ว่า ดวงดี ถึงอะไรเลย

เข้าไปเฝ้าคุณแม่อยู่ที่ชั้นสองชื่อว่าคุณละมาด
เขาบอกว่าตอนพายุเนี่ยพายุเป็นพายุหมุนเลยนะ

ได้แต่กอดแม่ไว้แน่นเลย
อย่างน้อยก็เอาตัวเองบังไว้ก่อนแต่ก็ไม่กล้าหนีไป

โชคดีไม่ได้มีอะไรถล่มลงมาทับตัวเธอกับแม่ด้วยนะครับ

รุนแรงนะคะจากเพชรบูรณ์มาดูที่ขอนแก่นหน่อย
ขอนแก่นก็ไม่แพ้กันค่ะมาดูสภาพ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเกิดพายุลูกเห็บขึ้นนะคะที่อำเภอชุมแพรค่ะ
เห็นไหมคะว่ากิ่งไม้เนี่ยกระจัดกระจายหมดเลยนะคะ
ชาวบ้านที่ขี่รถผ่านไปมาช่วงที่เกิดพายุ
ต้องหลบแล้วค่ะจุดนี้ต้องหลบแล้วนะคะ
หลบเข้าไปในร้านตัดผมเพื่อความปลอดภัยก่อน
ที่ทำถูกแล้วนะคะส่วนอำเภอมันจาคิรีค่ะ
พายุถล่มเหมือนกันบ้านเรือนประชาชนเนี่ย
พังเสียหายไปนับไปนับมาสักประมาณยี่สิบสองหลังคาเรือนนะคะ
ต้นไม้ขนาดใหญ่ก็หักโค้นกีดขวางการจราจร
เสาไฟฟ้าหักพอเสาไฟฟ้าหักสิ่งที่ตามมาคือไฟดับ
ดับกระจายเป็นวงกว้างชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ทีนี้พ่อเมืองขอนแก่นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
คุณสมศักดิ์จังตระกูลก็ได้สั่งการให้ผู้นำชุมชน
พื้นที่ทั้ง ยี่สิบหก อำเภอของจังหวัดเนี่ยนะคะ
สำรวจความเสียหายเพื่อให้หน่วยงานต่างๆเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาเป็นการด่วนนะคะ
นี่เห็นไหมหลังคาจ๋าไปแล้วจ้ะ
อย่าลืมนะครับตอนที่เสียหายที่สุดท่านถ่ายรูปเอาไว้นะครับ
เดี๋ยวฝ่ายปกครองเขาจะได้มาขอเป็นหลักฐานในการจะช่วยเหลือเยียวยาต่อไป ครับ